คุณผู้ชมบอกว่าอยากเลี้ยงหนูแต่ผมบอกไว้แบบนี้แล้วกันค่ะ

ว้าเป็นลำบากไปเลย
หนูอะไรต้องเลือกให้ดีนะว่าจะเลี้ยงหนูพันธุ์ไหน
เลี้ยงที่ไหนด้วยกินเยอะกินจุ
ให้มันถูกที่ถูกเวลาด้วย
ใช่แล้วเดี๋ยวจะมีปัญหาไปนะ
บางคนบอกเลี้ยงอะไรก็ไม่ได้หรอกเพราะตอนนี้ยังเลี้ยงตัวเองอยู่เลย ใช่ค่ะ

ไหนเราคุยเรื่องของประเด็นสัตว์เลี้ยง
เราก็เลยมีการรวบรวมสัตว์ต่างนานามาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
แต่ไม่ใช่งูตัวเงินตัวทองหมาแมวที่ให้ดูกันทุกวัน
วันนี้เรารวบรวมสัตว์แปลกแปลกทั้งรูปร่างแปลกทั้งชื่อ
แถมยังมีคนนิยมเลี้ยงกันด้วยค่ะ จะมีตัวอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลย
ถ้าพูดถึงสัตว์เลี้ยงคงไม่ใช่ทุกคนที่จะชอบสัตว์เลี้ยงประเภทน้องหมาน้องแมว
ในยุคปัจจุบันหลายคนมักจะโหยหาประสบการณ์แปลกใหม่ที่ไม่เหมือนใคร
เพราะฉะนั้นการเลี้ยงสัตว์ที่แปลกและแตกต่างจึงเกิดขึ้นค่ะ
วันนี้เรามีสัตว์เลี้ยงสุดแปลกแสนน่ารักมาแนะนำ
แต่จะมีอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลย
เริ่มกันที่เจ้าชูก้าไกลเดอร์
Sugar glider กระรอกบินออสเตรเลีย หรือที่เรียกกันว่าจิงโจ้บินนี่แหละค่ะ
เพราะเป็นสัตว์ที่มีกระเป๋าหน้าท้องสำหรับเลี้ยงดูลูกอ่อน
อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับหมีโคอาล่าและจิงโจ้
ชูก้าไกเดอร์มีถิ่นกำเนิดในเกาะแทสเมเนียประเทศออสเตรเลีย
และปาปัวนิวกินีประเทศอินโดนีเซียค่ะ
เป็นสัตว์ที่หากินตอนกลางคืน
ตอนกลางวันเขาจะชอบนอน

แถมยังเป็นสัตว์ที่ต้องการความสนใจและความเอาใจใส่เป็นอย่างมากอีกด้วย
หากคุณตัดสินใจที่จะเลี้ยงก็ต้องหมั่นสนใจและก็เล่นกับมันบ่อย

และอาหารสำเร็จรูปเฉพาะชูก้าไกลเดอร์จ้า
ต่อกันที่กุ้งเครฟิช
กุ้งเครฟิสหรือลอบสเตอร์น้ำจืด
บางครั้งก็เรียกว่ากุ้งกล้ามแดง
มีลักษณะเปลือกหนาเป็นชุดเกราะคุมส่วนหัวอกและลำตัวค่ะ
ส่วนขามีสองประเภทคือขาเดินและขาว่ายน้ำ

คู่แรกสุดเป็นกล้ามที่ใหญ่แข็งแรงเพื่อไว้ต่อสู้ป้องกันตัว
ส่วนขาว่ายน้ำจะเป็นแผ่นมีลักษณะแบน
มีถิ่นกำเนิดอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือ ยุโรป เอเชียตะวันออก และออสเตรเลีย
ปัจจุบันมีการค้นพบมากกว่า ห้าร้อย ชนิด
ส่วนวิธีการเลี้ยงก็สามารถเลี้ยงในภาชนะใดก็ได้
ที่สามารถเปลี่ยนน้ำได้ง่าย
อุณหภูมิควรอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส
หากเลี้ยงหลายตัวต้องมีพื้นที่กว้างขวาง
เพราะตัวโตจะมีขนาด สามถึงสี่ นิ้วเลยล่ะค่ะ

ไม่อย่างนั้นกุ้งตัวเล็กอาจถูกรังแก่
และก็ตกเป็นอาหารของกุ้งตัวโตได้
นอกจากนี้ควรมีขอนไม้กระถางดินเผา
กระถางต้นไม้แตกทำเป็นโพรงเพื่อให้กุ้งพักอาศัยค่ะ
เพราะธรรมชาติของกุ้งทุกชนิดชอบออกหากินในเวลากลางคืน
ส่วนกลางวันจะนอนหรือหลบซ่อนตัว

หรือจะเป็นไรแดงหนอนแดง
ไส้เดือนแดงก็ได้เช่นกัน
ต่อกันที่หนูอ้น
อ้นหรือหนูอ้นเป็นสัตว์ฟันแทะจำพวกหนึ่งค่ะ
ซึ่งเป็นสัตว์ตระกูลเดียวกับตัวตุ่นมีรูปร่างคล้ายหนูขนาดใหญ่
รูปร่างโดยรวมก็คือมีลักษณะลำตัวกลมอ้วนป้อมขนสีน้ำตาล
ตาและหูเล็กมาก ขาและหางสั้น ไม่มีขน
ฟันแทะคู่หน้ามีขนาดใหญ่แบบเห็นได้ชัดชอบอาศัยอยู่ใต้ดินหรือโพรงไม้
มีทั้งหมด สี่ ชนิด มี สอง สกุลที่พบในทวีปเอเชีย แถบภูมิภาคเอเชียใต้
เอเชียตะวันออกเฉียงใต้และประเทศจีนตอนใต้
ส่วนวิธีการเลี้ยงเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายมากค่ะ
หากเลี้ยงไว้ในกรงควรมีความสูงประมาณหนึ่งเมตร เพราะหนูอ้นปีนได้
เพราะอ้นไม่สามารถปีนผิวซีเมนขึ้นมาขอบบ่อได้ค่ะอาหารที่ใช้เลี้ยงก็คือ
ไผ่เปลือกแตงโมมันเทศข้าวโพดแล้วก็อ้อยค่ะ
ทอนคืองูหลามขนาดเล็กมีถิ่นกำเนิดจากทวีปแอฟริกา
พบตั้งแต่แอฟริกากลางไปจนถึงแอฟริกาตะวันตก
มีขนาดตัวเมื่อโตเต็มวัยเพียงหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรค่ะ
หนักเต็มที่แค่สามกิโลกรัมเท่านั้น
เป็นงูที่ไม่มีพิษมีนิสัยขี้อายไม่ก้าวร้าว
เป็นสัตว์ที่หากินตอนกลางคืนและมีสีมากถึงสี่สิบสี
แถมยังผสมได้ลวดลายหรือสีที่แตกต่างออกไปอีกตลอดเวลาด้วย
เลี้ยงงูบอลไพทอนนั้นสามารถเลี้ยงน้องในกล่องใสอาคิลิก
หรือกล่องพลาสติกได้ แต่อย่าลืมเจาะรูระบายอากาศให้น้องหายใจได้สะดวกด้วยนะคะ
อาหารการกินก็จะเป็นหนูไม้หนูแรดหรือสัตว์ฟันแทะค่ะ
และสุดท้ายก็คือกิ้งกาทะเลทราย
กิ้งก่าทะเลทรายหรือเบียดดากอน
เป็นสัตว์ที่กระจายพันธุ์อยู่ในทะเลทรายที่มีภูมิประเทศเป็นเทือกเขา
สลับกับเนินทรายเตี้ยในประเทศออสเตรเลียแถบรัฐควีนสแลนด์
โดยหากินและอาศัยอยู่บนพื้นมากกว่าที่จะปีนป่ายตามก้อนหินหรือต้นไม้
ส่วนลำตัวมีสีน้ำตาลสลับกับลายสีครีมเข้มตามธรรมชาติ
ตามลำตัวจะเต็มไปด้วยเกล็ดและหนามเล็กๆใช้สำหรับป้องกันตัวจากศัตรูผู้ล่าค่ะ
เมื่อโตเต็มที่ก็จะมีความยาวรวมหางประมาณ สิบหก หรือ สิบแปด นิ้ว
มีจุดเด่นที่ถุงใต้คอซึ่งเป็นน้ำแหลมและดูคล้ายเขาค่ะ
กิ้งก่าทะเลทรายนิยมเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงเพราะมีอุปนิสัยที่ไม่ดุร้ายไม่กัดหรือทำร้ายมนุษย์
มักจะเลี้ยงในตู้ปลาที่ปูพื้นด้วยทรายหรือกรวดแห้งๆ เหมือนสภาพที่อยู่ในธรรมชาติค่ะ
กินอาหารได้ทั้งพืชและสัตว์ เช่น หนอน แมลง กิ้งก่าขนาดเล็ก ผักชนิดต่างๆ
เป็นยังไงบ้างสัตว์เลี้ยงสุดแปลกแสนน่ารักถูกใจกันไหมคะคุณ

เลือกไม่ถูกเหรอว่าจะเลี้ยงตัวไหน
ไม่เลือก
ตัวแรกน่ารักตัวหลังไม่ไหวแล้ว
มันแปลกเห็นไหมรวบรวมมาให้ดูกันบางคนก็ชอบเลี้ยงแปลกไงแต่ว่าแต่ละชนิดเนี่ยมันก็จะมีวิธีการเลี้ยงกันเอาใจใส่ที่แตกต่างกัน
สำคัญคือตัวเรานั่นแหละเลี้ยงเขาด้วยความรักนะคะ